สิบห้าสิบหกกุมภาพันธ์นี้มีการเปิดอภิปรายทั่วไป โดยไม่มีการลงมติฝ่ายค้านยื่นอภิปรายรัฐบาล
ค่ะ นี่ครั้งสุดท้ายของสมัยประชุมของวาระเลยนะฮะ
ชุดนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับทางพรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็เลยออก teaser มาเลย

Okay, E S T for life. forty motherfucking days, I hustle forty nights. I got forty deep. I โอ้ย โอ้โห มาเป็น teaser หนังเลยนะ นี่นี่เห็นไหม
หกกุมภากระชากหน้ากากคนดี อุ้ยตาย
นี่ใช้ภารกิจนี้เลยนะฮะคือเป็นการขอเปิดอภิปรายทั่วไป
โดยไม่มีการลงมตินะฮะคือไม่เหมือนกับไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
อันนี้อภิปรายแต่ไม่ลงมติ นะครับแต่ทางคนที่ถูกอภิปรายก็ต้องมาตอบคำถามนั่นแหละ ค่ะ
นี่ของพรรคเพื่อไทยเขานะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีผู้ที่จะอภิปรายทั้งหมด สามสิบห้า คนนะครับ
ได้เวลาอภิปรายวันละ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ สอง วันนะครับ รัฐบาลได้ ชี้แจงเวลาที่ ได้ เนี่ยคือวัน ละสาม ชั่วโมงนะฮะ การ อภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสองที่ พรรคร่วมฝ่ายค้านได้เข้าชื่อ
ฟังคุณหมอชลนานหน่อยนะฮะหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยครับ
แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราก็มีมาตรการรองรับ
มาตรการรองรับที่ เราเองกล้าประกาศเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงหนึ่งเนี่ย
เราจะมีการอภิปรายแน่นอนครับ แต่ไม่ใช่การอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร
จะเป็นการอภิปรายนอกสภา ถ้าการอภิปรายนอกสภามันจำเป็นต้องทำนะครับ
เราเชื่อว่าถ้าไม่มีการปิดกั้นจริงเนี่ยญัตติเราไม่ได้ตกนะครับ
ตราบใดที่มีการเปิดสภาขึ้นมาเราก็เอายตินี้ขึ้นมาพูดต่อ
ได้ไปเรื่อยๆจนสิ้นสมัยประชุม นั้นเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย
หลังจากสิ้นสมัยประชุมไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อภิปราย
เราก็จะกำหนดวันเปิดอภิปรายนอกสภา
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
บอกว่าถ้าฝ่ายค้านอภิปรายมานะครับ รัฐมนตรีทุกคนก็พร้อมไปร่วมประชุม
แล้วก็พร้อมจะชี้แจงอยู่แล้วรวมทั้งในส่วนของนายกด้วยนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเชื่อว่าคงเป็นเรื่องที่เคยตอบไปแล้วนะครับ
ถ้ามีเรื่องใหม่ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจนะฮะ
ก็ต้องชี้แจงไปตามกระบวนการ
ก็ข่าวมาจากไหนล่ะผมไม่รู้อะก็เห็นทุกคนก็ยืนยันว่าเขาก็ยินดีไปร่วมอยู่นะนี่นะนะ
ผมก็ยินดีเข้าไปตอบแค่นั้นเอง มันจะเกิดไม่เกิดก็ดูกันแล้วกันว่าว่าทำไมไม่เกิด
ไม่เกิดเพราะอะไร นะผมก็ชี้แจงได้หมดอะนะชี้แจง
แต่มันชี้แจง เข้าใจว่าคงเป็นเรื่องที่เคยเคยเคยอะไรอภิปรายมาแล้วบ้างล่ะนะส่วนใหญ่เนาะ ใหม่ๆ
ขณะเดียวกันนะครับทางพรรคเพื่อพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนะครับ
บอกว่าการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติเนี่ย
สอสอทุกคนก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ส่วนตัวที่จะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าภูมิใจไทยจงใจที่จะไม่ให้องค์ประชุมครบนะครับ
แล้วถ้าอภิปรายมาก็พร้อมชี้แจงฮะ ในส่วนของรัฐมนตรีต้อง
ขณะเดียวกันนะครับดูการลงพื้นที่หน่อยนะฮะ

พลเอกประยุทธ์ก็ลงพื้นที่นะฮะ
วันนี้พลเอกประวิทย์ก็ลงพื้นที่

น้ำมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
พร้อมกับรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็สมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
ตู่จะเป็นคันดิเดตนายกของพักนี้

ไปวัดพระบรมธาตุชายาราชวรวิหาร

ไปสักการะบูชาพระบรมธาตุชายา
นี่ฮะก็มีชาวสุราธานีนะครับที่มาให้การต้อนรับนะฮะ น้องหนูเด็กนักเรียนนะครับ
ก็มาให้การต้อนรับนะครับ นี่หลายคนบอกเป็น เอฟ ซี ลุงตู่
นี่ฮะลุงตู่ก็ไปอุ้มเด็กด้วยนะครับ
จากนั้นก็ไปต่อนะครับที่ที่ว่าการอำเภอชัยยานะครับท่านผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบติดตามการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่
แล้วก็เป็นประธานศักดิ์ขีพยานในการมอบหนังสืออนุญาต ให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.
พร้อมกับชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องที่ทำกิน ประชาชนก็มารอต้อนรับนะฮะ
พร้อมกับดอกกุหลาบสีแดงถือป้ายรักลุงตู่ นี่ มีป้ายนะบอกลุงตู่ไปพรรคไหนเราก็จะตามไปเชียร์
นี่งานลักษณะแบบนี้นี่เมื่อก่อนจะเห็นบิ๊กป้อมไปตลอดนะ ตรวจสอบเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
เรื่องมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน แต่บิ๊กตู่บอกอ๋อ
ใครจะขออนุมัติอะไรก็ต้องขึ้นมาที่ผมอยู่ดี ก็ต้องเป็นบิ๊กตู่เซ็น แล้วก็ไปที่งานมหกรรมว่าวสุราษฎร์ธานีนะฮะ
นี่บิ๊กตู่ไปเปิดงานนะครับเป็นประธานเปิดงาน
ที่หาดในอำเภอตะบนตะกรบอำเภอชายา
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด
เผื่อใครใกล้จะไปเที่ยวงานก็ได้นะครับ
ดูบิ๊กป้อมหน่อยนะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกนะครับ
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐด้วยนะครับ
วันนี้ไปกาญจนบุรีนะฮะ เปิดปราศัยใหญ่ที่กาญจนบุรี
หลังจากอดีตสอสอของพลังประชารัฐเนี่ย
ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยแบบหมดเลยนะฮะ
หมดทั้งใจเหรอคะ หมดทั้งพักเลย
สกาญจนบุรีพลังประชารัฐเนี่ย
ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยหมดแล้ว เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
แต่บิ๊กป้อมวันนี้มาปราศัยใหญ่
แล้วเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกาญจนบุรีของพัก โอ้โหนี่

นี่นะฮะ ระบบไฮโดลิกเลย
ป้อมบอกต้องการสร้างเอกภาพในบ้านเมือง
ไม่ว่าจะพักไหนฝ่ายไหนคนไหนก็แล้ว
แต่ถ้ามัวแต่ทะเลาะกันบ้านเมืองมันจะไปไม่ได้
อ่าเรื่องเล็กยังแก้กันไม่ได้เนี่ย
อย่าไปฝันเลยจะแก้เรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปต้องเลือกพักพลังประชารัฐ

ต้องเลือกบิ๊กป้อมเป็นนายก
อ่าพลเอกประวิทย์นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะลงพื้นที่กรุงเทพนะครับ
คือจะเป็นการลงพื้นที่กรทมครั้งแรกนะฮะ
ในเขตป้อมปราบศัตรูภาย
ถามว่าจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทม
ลงพื้นที่กรุงเทพในนามพักพลังประชารัฐ
หาเสียงครั้งแรกเนี่ยทำไมเลือกป้อมปราบศัตรูพ่าย